สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ค่ะ อะสดมา
ด เออนะครับผมนะฮะมาแล้ว ใหม่ให้เยอะ
ใช่นะฮะติดต่อข้อมูลอยู่ช่วงนี้

เอ้าเราไปข่าวแรกกันก่อน
ก่อนที่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปยาวพระมารดา
นะฮะจริงแล้วก็มีข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะจริง

ขออนุญาตขึ้นด้วยข่าวนี้ก่อนดีกว่านะแองจี้นะ

ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย

เป็นคดีที่ใช้ทนายเปลืองที่สุดนะ

ตั้งแต่มีคดีความมา
ใช่ไหม คุณลองไล่เรียงกันสิว่าใช่ครับ
คดีแตงโมเนี่ยเป็นคดีที่ใช้ทนายค่อนข้างจะเยอะที่สุดเลย
เราไล่กันมาตั้งแต่เจ็ดมีนาคมเนี่ย

มีนาคมถึงสิบแปดมีนาคมครับผม

หลังจากนั้นปุ๊บที่ยาวนานหน่อย

ยี่สิบหกพฤษภาคม

ณบัตรนาวก็เป็นคุณอัจฉริยะ

ทีมกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัยเต้เต้

กำลังดูข่าวแม่ตามอยู่ทุกตอน
มันมีอัปเดตทุกสองชั่วโมงอะแม่

ทุกคนคนในสื่อทนายในสื่อ

คือวันนี้คุณเต้เต้เขาก็พูดออกมาชัดเจนใช่ไหม
เหลือทนายตั้มคนเดียวนะที่ไม่มาด้วย ทนายตั้มมาอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่
ใช่ฮะ นะครับ ใช่ไหมฮะ ก็เขาบอกเต้เต้ก็บอกเขาจะเอาเรื่องหน่อย ก็คือทีมเต้เต้เนี่ยก็จะดูแลเกี่ยวกับกฎหมาย
ใช่ครับ อ่าฮะ เตรียมเป็นทนายให้แม่ นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้มีการ อย่างแรกเลยคุณอัจฉริยะ
ฟ้องกระติกก่อน ฟ้องกระติกก่อนเลยจำเรื่องเวลาที่กระติกไปนั่งโพสต์อ่าถูกใช่

วันนี้ตอนนั้นเราย้อนกลับไป

เนื่องจากนายกเขาบอกโอ้โหเราย้อนกลับไปตอนคุณชัดชาติ
คุณชัดชาติเนี่ยมีนโยบายที่จะเปลี่ยนกรุงเนี่ยสองร้อยกว่า
ข้อคุณนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไงรู้ไหมฮะ
ถ้าสมมุติทำได้ทั้งหมดสองร้อยกว่าข้อเนี่ยโอ้โห

เขาก็เลยกลับไปอยู่ดีจริงแล้วเนี่ยมันเป็นนโยบายหาเสียง
ก่อนที่ นายกตู่ จะได้เป็นนายก
ตอนนั้นจะต้องนายกตู่จากคอสชถูกต้องไหมฮะ

หลังจากนั้นปุ๊บนายกตู่ก็เข้าสู่ระบบรัฐสภา

ก็คือแรกเนี่ยไม่มีใครอะไรได้
แต่ตอนนี้คือทุกคนก็สามารถขุดคุยนายกได้เหมือนกัน

ตอนคอสชทำอะไรไม่ได้

แต่เมื่อเลือกตั้งปุ๊บเข้าสู่ขบวนการทุกอย่าง

วิจารณ์ได้สามารถถึงมีเปิดเปิดสภากันอะ

ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะพักพลังประชารัฐ

พลังประชารัฐบอกเอาล่ะถ้าพักพลังประชารัฐเนี่ยได้มาเป็นรัฐบาล
ผม ค่าแรงขั้นต่ำจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าโอ เคนะ อ่าฮะ ก็ตก เดือนหนึ่งตก ถ้าสมมติ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทตกเดือนหนึ่งเท่าไหร่แองจี้ก็หมื่นกว่าบาท หมื่นสองหมื่นสาม ถูกต้องไหมฮะเพราะ ฉะนั้นคนเราทุกคนจะมีไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะอยู่ที่หมื่นกว่าบาททุกคนจะมีเงินหมื่นหมดเลย หมื่นหมื่นสองหมื่นสาม ใช่ครับ ฮะ ถูกต้อง
ขณะเดียวกันปริญญาตรี ถ้าคุณจบปริญญาตรีเนี่ยปกติอยู่ที่หมื่นห้า แต่อันนั้นคือที่เขาบอกว่าอย่าขั้นต่ำหมื่นห้า อ่าฮะ อ่าใช่สตาร์ทเลย ครับ
แต่ความจริงเราคงจะได้ขั้นต่ำหมื่นเจ็ดหมื่นแปดกันนั่นแหละ ตอนนั้นบอกปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้น สองหมื่น บาท อาชีวะเงินเดือน หมื่นแปด อือฮึ โอ้โ ฮ ค่ะ อะฮะ
แต่ฉันชอบตรงนี้ เด็กจบใหม่ สมมติโอ้แต่พวกเราก็ผ่านกันมานานแล้วนะแองจี้นะ เด็กจบใหม่ยกเว้นภาษีห้าปี อ่าฮะ ครับ อือฮึ

เสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อู้ตอนนั้นอะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คืออาชีพหลักตอนนี้ถูกต้องไหม
แม้กระทั่งผลไม้ทุรงทุเรียนก็ขายในออนไลน์ กุ้งแห้งก็ขายในกองไลน์ กะปิก็ขายในออนไลน์ ถูก
ยกเว้นเสนอพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสองปีไม่ต้องเสียภาษี อ้าวแล้วบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราล่ะตอนนั้น ครับ
ลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีเลยฮะอันนี้ โอ้โหถ้าภาษีลดนี่ถือได้ว่า happy เลยอะเพราะจ่ายแต่ละปีนี้หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
ปรากฏยังไงฮะไม่มีแล้ว แก้วอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะโดน นะฮะอย่าไปพูดข้อแก้วไม่มีแล้ว ทำได้สักข้อไหม แก้ว
อ่าฮะ โดยวันนี้คุณชัยวุฒิเขาออกมาพูดเขาบอกแหมมันก็ต้องปรับเปลี่ยนเนื่องจากรัฐบาลไม่ได้สามารถจัดตั้งที่เอ่ อืม
ด้วยด้วยด้วยตัวคนเดียวเรามีพรรคร่วมรัฐบาลเรามีนู่นมีนั่นคุณชัยชัยวุฒิเขาบอกอย่างนั้นคือไอ้เรื่องนโยบายเนี่ย
มีบางนโยบายที่เราทำไม่ได้เพราะทางพักไม่ได้ดูกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนั้น
ซึ่งสิ่งที่ไม่ได้ระบุเนี่ยเราทำมามากมายเช่นเอ้าย้อนกลับไป
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาทำไหมอืมทำทำให้นะโครงการคนละครึ่ง
ก็จัดให้ ที่ผลักดันโดยพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดขอย้ำว่าไอ้การลบเพจออกเนี่ย
มันคือเพจโฆษณา ซึ่งมันควรจะลบออกอยู่แล้ว อืมครับ
หลังจากสิ้นสุดการโฆษณาหนึ่งปีตอนนี้พรรคพลังประชารัฐของเราเนี่ย
มีนโยบายใหม่ นี่ไปฟังรองหัวหน้าพรรคเขาพูดสักนิดนึง อือฮึ
อ๋อไม่มี ตอนนี้เขามีนโยบายใหม่ใหม่แม่นโยบายใหม่ ไม่มีเสียง
น่าตื่นเต้นครับนะฮะและจัดให้สอดรับกับกระทรวงที่ดูแล
ให้เกิดผลประโยชน์ไปอย่างเป็นรูปธรรมสำหรับการปรับกลยุทธ์นะฮะ
เนื่องจากอ้าวต้องยอมรับ รัฐมนตรีอืมกระทรวงเอ่อ
ดิจิทัลถูกต้องไหมทีมก็เป็นใครก็พลังประชารัฐ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังจะปรับกลยุทธ์ใหม่เกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นนโยบายอันดับแรกในการบริหารพรรค
ซึ่งจะได้เห็นความทันสมัยทั้งของทีมงานกระบวนการการสร้างเครือข่าย
โดยมอบให้คุณชัยวุฒิเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อืม
ซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วแล้วก็อยู่พักพลังประชารัฐด้วย
น่าจะเป็นคนที่ดูแลนะครับแล้วก็เป็นประสานงานกับฝ่ายต่าง
ในส่วนกรณีที่เขาถามนี่แม่ สกที่ผ่านมาน่ะ เพื่อไทยยี่สิบ
ประชาธิปัตย์ขนาดโดนข่าวแรงนะประชาธิปัตย์ยังเหลือเก้า
คุณหญิงสุดารัฐเปิดตัวคนสุดท้าย สองก็ยัง มีที่นั่งมาสอง สองไหม อ่า ครับ
พลังประชารัฐเป็นพักรัฐบาลทำไมมีสอง
คุณหญิงสุดารัฐเนี่ยเป็นคนที่ส่ง ประกาศผู้พันปุ่นคนสุดท้ายด้วย
ก็จะลงผู้ว่าเวลาหาเสียงอะต้องยอมรับน้อย ถูกต้องไหมฮะ ก็ได้สอง ถูก เพิ่งเปิด แล้วเพิ่งเปิดพรรคใหม่ๆด้วย ได้สอง
กรกฎาคมที่ปีที่แล้ว ได้สองคน อ้าวเขาบอกว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าแม่มันเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น
ใจเย็นเพราะไอ้การเลือกตั้งใหญ่ในต่างจังหวัดเนี่ยเชื่อว่า
พรรคพลังประชารัฐยังกินพื้นที่รายใหญ่ได้อยู่ เขาเชื่อว่าอย่างนั้น นะฮะ อ๋อเชื่อว่า อย่างนั้น ครับ
ถึงแม้พักคุณหญิงหน่อยเปิดเปิดตัวสุดท้ายแต่สองสามวันนี้มันมาแรงมากแล้วไหมนะ ทำไม
ใช่ไหมพี่ปุ่นทำไม พี่ปุ่นฟาดมาฟาดกลับใช่ไหม เออ นะ ลงพื้นที่ ทั้งคุณปุ่นทั้งคุณหญิงหน่อย โอ้ฟาดนายกทุกวันเลย
คนก็เลยถามว่านายกไปไหน วันนี้นายกไปไหน วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับ อือฮึ
ท่านได้เดินทางไปยังญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวเพื่อเข้าร่วมประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ
ตามคำเชิงบริษัท โดยการเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับเป็นการเยือนในรอบสามปี
เป็นภาพนายกกำลังอ่านหนังสือวันนี้ก็เป็นประเด็นอีกนายกอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่เนี่ย
แต่เห็นเล่มหนึ่งแหละมีบ้านและสวน
มีฐานเศรษฐกิจมีบ้านและสวนมีฐานเศรษฐกิจ
ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ก็ว่า
แม่ หนังสือทำไมไม่มีตัวอักษรเลย
โหสแกนดีดีนะ

พี่ต้องแบบใช้แสงวิเศษแล้วก็อ่านอะ
ใช่เหมือนแบบตัวสอบมันถึงจะออกแบบต้องใช้เลือดหรือใช้น้ำหยดลงไปถึงจะออกมาไง

มึงดูละครเยอะนั่นแหละมึงเขียนบทละครเยอะไปแองจี้
ที่ผ่านมาที่เธอไม่ได้เขียนบทละครนานแล้วอัดอั้นใช่ไหม
ถูกต้องแต่ถ้าเป็นเรื่องโกโบริก็จะใช้น้ำส้มสายชู
แล้วตัวหนังสือก็จะผุดขึ้นมา ครับผม เหรอ เขาก็บอกว่าวันนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยคือตำแหน่งเขาจริงๆเนี่ย ก็คือรองหัวหน้าพรรค นะฮะ จริงๆแล้วก็บอกว่าทุกคนพา ฮะ อืม
ว่านายกสรุปแล้วกระดาษมันเป็นกระดาษเปล่านายกอ่านอะไรอยู่ นะฮะ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางลบในนโยบายเพจว่า ครับ
แล้วก็วันนี้พักพลังประชารัฐเองเขาก็พร้อมอืม
ที่จะเข้าสู่สนามการเมืองใหญ่แล้วอย่างเต็มตัวด้วย อ่าฮะ อ่า เนาะ
ครับผม นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาคงให้คุณหนุ่มไล่เรียงกันแบบเต็มๆเลย
เราไปเคารพทงชาติกันสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องแตงโมต้องเป็นคุณหนุ่มแล้วฮะ เดี๋ยวกลับมา
พักกันสักครู่ฮะ เดี๋ยวมาครับ
มาแล้วเรียบร้อยสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ ที่หลังอย่าโทรมาตอนเก้าโมงเช้า
สวัสดีพี่หนุ่มด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับมดดำครับ ไหว้พระเถอะแล้วอะ
อะไรสรุปเห็นไหมล่ะ นะฮะแม่น่ามีเชิงเทียนตั้ง

เป็นเหมือนผ้า ม่านในผ้าม่านในศาลา หันมาหลังหน่อยหันหลังหน่อย ดูแฟชั่น หันหลังหน่อย ขอดูหันหลังหน่อยให้คุณผู้ชมดูหน่อย นี่ เห็นไหมอ่า เห็นไหมล่ะนี่ เห็นไหมล่ะ เอ อ ไม่คือถ้านะ ครับ ท่านจะรับของหวานหันหลัง ได้หันหลังอะหันหลังนะมดอ่านี่ ดีไซน์ ดีไซน์ อ่า นี่ โอ้ เหมือนปอก เหมือนปอกหมอน มากเลย

ปูโต๊ะ จะเอาแก้ววาง ใช่ต้อง
ถ้าก้มลงต่ำนี่แก้วางแล้ว หนุ่มอ่าน

พี่หนุ่ม พี่จะไปที่ ไปด้วยกันไหว้พระไปด้วยไหว้พงไหว้พระชวนหมด
เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันทุกวันเดี๋ยวนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เราเป็น
ค่ดารากันหรอก เดี๋ยวนี้เขาชวนใครรู้ไหมแจ็คแฟนฉัน อ่า ชวนใครอีกนะ มาตู
มะตูม พลอย มะตูม น้อง พลอยน้องพลอย

กัญชัยเหรอกัญชัยไปไกลเกี่ยวอะไรเขา
เขาไม่แบบไม่ไม่เคยแบบอะไรเราแล้วไม่เคยชวนอะไรไปไหนหรอก

เดี๋ยวจะต้องเอาไปเล่าต่อตอน ดึกๆอะนะ อืม นี่

สรุปแล้วคือทนายเดชาเข้าไปแล้ว

คุณอัจฉริยะเป็นคนจะทำงานต่อถูกต้องไหม

ตอนแรกเราก็หากันอยู่เอ๊ะใครคือคนที่

เปิดภาพปล่อยภาพต่างนานานะฮะ
หลายคนก็สงสัยมันมีสามวิธีด้วยกัน
คือหนึ่งคือเอาโทรศัพท์ทั้งเครื่องเนี่ย

แล้วก็สามเนี่ยนะฮะก็คือการโครนโทรศัพท์

ชัดเจนแล้วคือเอาโทรศัพท์ให้เขาไปเลย

ทนายเดชาเนี่ยได้มีการออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้

ออกมาพูดแล้วว่าคุณแม่เป็นคนที่
นำโทรศัพท์เนี่ยส่งให้กับบังแจ๊ก

ทีนี้หลังจากที่ประเด็นที่ทนายเดชา

รู้สึกว่ารูปในโทรศัพท์เนี่ยมันหายไป

ก็เลยไม่สบายใจนะฮะก็เลยคุยกับบังแจ๊ก
ครับผม ก็เลยบอกว่าบางแจ๊กบอกงั้นส่งให้ผมผมกู้

คุณแม่ก็เลยส่งให้บังเอ๊ะคุณพระดำหัวเราะอะไรครับ
เขาก็ดูแลเขาไม่ปล่อยเขาคือเขาเรียกเขาไปดูแล้วโอเค

แต่ถ้าอยู่กับบังแจ๊กเนี่ยปลอดภัยกว่า
เขาก็ส่งไปให้ทางพี่แจ๊ค

เป็นภาพที่เหมือนกับมันมีอยู่แล้วในโทรศัพท์ เอ่อ อืม

ประเด็นมันก็โอ้โหเมื่อวานนี้มันเป็นข่าวแบบตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงเนี่ย

ทนายเดชาได้มีการติดต่อไปที่ทางท่านกรชัยนะฮะ
ที่ทางท่านเป็นตำรวจอยู่ที่สอท อยู่ที่สอท.
ปรากฏว่าบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณแม่เนี่ยไปพบวันนี้บ่ายสามโมง

บ่ายสามโมงวันนี้จะพาไปเพื่อที่จะไปยืนยันข้อเท็จจริงเรื่องของโทรศัพท์นะฮะ
คือไม่ได้ไปในฐานะของเป็นผู้ต้องหานะ
เออแต่ว่ากระติกเองเนี่ยอย่างที่มาเราคุยกัน อ่า
กติกเองได้มีการไปแจ้งความเอาไว้ อ่าคนละเคส
ว่ากระติกเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายครับผม
ว่ามีการเอาภาพของเขามาลง

เสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนตำรวจก็ต้องทำงาน อืม
ตำรวจทำงานก็คือหนึ่งต้องรู้ก่อนว่ารูปนั้นอยู่ที่ไหน

ต้องดูที่แม่พอแม่ออกมายอมแล้วว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่งให้บังแจ๊ก
อืม อ่าฮะ เขาก็ต้องให้แม่เนี่ยมาเป็นพยาน

เอาโทรศัพท์ไปให้ได้ยังไงหนึ่งสองสามสี่ก็ว่ากันไป

ทนายเดชาก็เลยมีการติดต่อประสานว่าวันนี้บ่ายสามจะต้องพาไปที่สอทไปเจอกับทางท่านกรชัย

ปรากฏเช้าตรงนี้เช้าวันนี้เลยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง
น้ำไปมาน้ำเต้ของของเต้นะ อันนี้โพสต์โพสต์ก่อนทนายเดชา
จะโพสต์เหรอพี่ ก่อนโพสต์เลยเปิดประเด็นเลยน้ำเอ้ยมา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

น้ำนี่ทีมงานจะเอาน้ำให้พี่หนุ่มนะ

ไม่ต้องมีผัวแล้วล่ะวันหนึ่งมึงต้องมานั่งเตรียมรูปให้
ถ้าน้ำไม่มาเดี๋ยวเอาข้าวมาแล้วนะข้าว น้ำ อันแรกเลยที่

ตอนนี้คุณแม่แตงโมมอบให้ฝ่ายกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ดูแลคดีแตงโมและทุกคดีที่เกี่ยวทั้งหมดต่อไป

คนแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นดูดอกสองนะฮะคุณเต้
มงคลกิจโพสต์ดอกสองขึ้นมา นับมา ต่อเลย เต้ ไม่ประชุมสภาเหรอวันนี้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
น้ำเป็นพากินสัน ไอ้โดมเอากล้องลากไปในโอบีตัวนึงให้หนุ่ม
ไปจัดรายการจากโอบีโยนมา จริงๆไปนั่งกำกับอยู่ตรงนู้นเลย อันนี้
ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่อ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ที่มีตัวเลขอะ ไม่ที่มันเป็นที่ที่สสเต้เขาจะเรียกสองร้อยล้าน
ถูกที่มีตัวเลข อันที่สองอะน้ำสองร้อยล้าน
ก็แม่เขาจะเอาจะเอาเงินจากจากจากคดีเนี้ยสองร้อยล้านจากห้าคนบนเรือ นี่นี่นี่
น้ำเก่งเว้ย เตรียมตั้งทีมกดเดี๋ยวมันต้อง search จนเจอเนี่ย
เตรียมตั้งทีมกฎหมายร่างคำฟ้องตรงศาลอาญาตามปอาญามาตราสองแปดเก้าวงเล็บเจ็ด
และฟ้องแพ่งสองร้อยล้านในคดีแตงโมโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
เซฟแม่แตงโม พอหลังจากนี้มาเนี่ยนะอีกไม่นาน อืม
อันนี้ครับอ้าวมานะครับ มา อ๋อเหรอ ใจเย็น
พูดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาหาภาพเดี๋ยวเขาเล่าไป

นี่เรียนสื่อมวลชนผมและคุณแม่แตงโมได้ตกลงกันเกี่ยวกับคดีกับแตงโม

นี่คือที่มาที่ไปของตอนเช้าที่มันเกิดขึ้น

สื่อเองกำลังจะเริ่มเสนอข่าวต่าง

ทีนี้แน่นอนว่าบังเอิญว่าวันนี้ผมมีโอกาสติดต่อทนายเดชาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่จะต้องมาออกรายการเพื่อจะมีการพูดคุยถึงประเด็นของบางแจ๊กนี่แหละ
แล้วก็ว่าแม่ทำไมถึงให้โทรศัพท์ไป
แล้วก็เชิญทางผู้การแต้มมาพูดถึงเรื่องของผู้ใช้ข้ามแดน

คือ ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย มันกลายกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อืม
คือต้องไปคุยว่าทำไมทนายเดชาถึงถอน ตัวเองมาจากคุณแม่มีเหตุผลอะไร
คือไม่ใช่คุณแม่ถอนนะปรากฏทนายเดชาเข้ามานั่งก็มีการพูดคุยกัน
นายเดชาก็บอกว่าสามเหตุผลหลักๆที่ จำเป็นต้องถอน สาม ครับ
คือประเด็นแรกเลยนะเหตุผลแรกเลย
คือทนายเดชาบอกว่าความคิดเห็นนะครับในมุมของคดีของแตงโมเนี่ยต่างกัน
ถามว่าเพราะอะไรคือทนายเดชาเนี่ย
ในมุมของแกนะ แล้วก็ในมุม ว่าเป็นอุบัติเหตุ

ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โอเค

แกะตั้งทงเลยแบบนั้น
คุยกับแม่ก็ได้ยินด้วยกันที่ตำรวจ แต่แม่ก็ไปก็ไปคู่กันทั้งแม่ทั้งนายชาก็ไป แรกแรกแม่ก็เชื่อ
แต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแม่เนี่ยรู้สึกว่า
มันไม่ใช่ละ ทนายเดชาบอกไม่รู้เป็นเพราะเขาไปคุยกับบังแจ็คหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ที่แน่แม่เขาเปลี่ยนมุมมอง ไปมองเรื่องของการ ฆาตกรรมอืม อ่าฮะ ฆาตกรรม

เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เขาไปด้วยกันไม่ได้ ใช่

ข้อที่สองทนายเดชาบอกว่า
เขารู้สึกว่าไม่แฟร์และไม่ถูกต้อง
การที่แม่เอาโทรศัพท์ซึ่งอาจจะเป็นสิทธิ์ของแม่ก็ตามแต่
แต่จริงแล้วมันคือโทรศัพท์ของลูกสาวซึ่งมีข้อมูล
หลายอย่างที่เป็นส่วนตัวของแตงโมเนี่ย

ก็มีคดีเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ถูกต้อง
แล้วก็ไม่สามารถกลับเมืองไทยได้ด้วยตอนนี้เพราะว่าถูก
ไม่ใช่ว่าเขาเขาบินไปบินมาได้นะไม่ใช่นะฮะ
เขาถูกประเทศผลักดันออกไป
ผลักดันออกไปเป็นบุคคลอันตราย
ไม่พึงประสงค์ไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเขาลงเอาไว้เลยนะฮะ

ทนายเดชาบอกว่าแล้วทางไหนทำไมแม่ถึงได้มีการส่งโทรศัพท์มือถือของลูกสาวตัวเองเนี่ย
ไปให้บังแจ๊ก จนกระทั่งมีภาพส่วนตัวโทรศัพท์ไปให้โมอามีนาดู
โทรไปให้กับทางฝั่งของกระติกดู
หรืออาจจะมีการแก๊คอัพข้อมูลเอาไว้ในฮาสดิสอีกก็ได้เยอะแยะมากมาย
ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ เราไม่รู้ได้เลยว่าต่อไปในอนาคตแตงโมจะถูกอะไรบ้างทั้งที่เสียชีวิตไปแล้ว ใช่

ถูกต้องเราเราไม่สามารถตอบอะไรได้เลย ครับ
ทนายเดชาบอกว่าเอาตรงนะ ถ้าวันนี้คุณแม่ส่งโทรศัพท์มือถือ
หรือส่งไปให้ทางฝั่งคุณหมอพรทิพย์ที่คิดว่าเป็นเรื่องของ ฆาตกรรม
หรือส่งมาให้ทางฝั่งของสสเต้ สามคนนี้ ทนายเดชาบอกว่า ยังมีประโยชน์มากกว่า

ยังจะดีสักกว่า เพราะอะไรเพราะ ทนายเดชามองว่าสามคนนี้อย่างน้อยเนี่ยก็คือยังมีเครดิต อ่าฮะ
ยังแบบเออแบบทำอะไรให้เราได้เห็นว่าเป็นรูปธรรมต่างนานาเกิดขึ้นได้
ซึ่งเราเห็นแล้วว่าสามคนนี้น่าจะอยู่ฝั่งน้องแตงโมแน่นอน
นี่คือข้อที่สองเรื่องได้รับเงินหรือไม่ได้รับเงินนี้ไม่มีใครตอบได้เพราะฉะนั้น
ก็ไม่ยอมพูดเรื่องนี้ นะ ใช่เขาบอกว่า เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่แต่ทางที่ที่เขาสรุปมาเลยว่าโอเคมีการโอนเงินให้นางสองสามแสนบาทนั่นแหละใครเป็นคนสรุป
มันมีข่าวหลุดออกมาเป็นแหล่งข่าวที่เขาพูดกันมา
มันมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น อันนี้ข้อที่
คือหนึ่งความคิดเห็นคดีไม่ตรงกัน สองในการส่งโทรศัพท์ให้แบบบังแจ็คเนี่ยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยทนายเดชาบอกอ่าฮะครับ
ถูกต้องนะฮะ ข้อที่สามเป็นข้อที่แกบอกว่าเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายด้วยเหมือนกัน

ข้อนี้แกยังแบบโอเคไม่เป็นไรแต่แกรู้สึกแกอึดอัดใจ

ได้มีการลงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก

เนี้ย อะลองดูดิน้ำเลย เออแม่ภาษาอะไรอะขึ้น แม่ภาษาอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจไอ้น้ำหาเจอไหมลูกหนุ่มเล่าไปก่อนนะคะมา

รูปจากไหนนักหนาวะ อ่าฮะ อ่าไม่เป็นไร ถึงตอนเนี้ย นางไหว้พระทุกวัน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังกูจะเข้าไปอยู่ในห้อง control แล้ว แล้วกูจะ ไม่โดม ต่อไปยังไปจัด

ให้ไปนั่งจัดอยู่ตรง หรือไม่พี่หนุ่มอยู่ข้างในให้น้ำมาอยู่ข้างนอก
จริงแล้วไอ้น้ำมานั่งกับฉัน

แล้วก็พูดถึงเรื่องของคุณแม่

ติเดียวก็พอแล้วอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถูก
อันนี้คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่โกรธมาก

เนี่ยก็เลยโทรหาทนายเดชาเมื่อช่วงเช้า ครับ
แล้วก็บอกว่าทนายเดชาโทรหาทนายตั้ม

ทนายเดชาเนี่ยก็โทรให้นะ

แล้วบอกว่าเนี่ยคุณไปลงแบบเนี้ย

คุณแม่เนี่ยอยากคุณแม่อยากให้ให้ตั้มเนี่ย

ตั้มขอโทษไหม อยู่เมืองไทยแล้ว ไม่เขาอยู่เมืองไทย เขาอยู่เมืองไทยแล้ว
เสร็จปุ๊บปรากฏว่า ตั้มบอกไม่อะ

ไม่ขอโทษบอกทำไมผมต้องขอโทษ

ทนายเดชาก็บอกโอเคก็โทรให้แล้ว

แต่ว่าทนายตั้มเขาไม่ขอโทษ

ครับ เออแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จะฟ้องเขาได้ก็คือ

เหมือนกับกูไปก่อนการนะแม่แบบไหนกันครับ
ที่สามารถขายมือถือของลูกสาวให้กับวิชาชีพ

โดยให้เครดิตคนคนนั้นบอกสังคมว่า
อย่าไปว่าเลยแม่เห็นเขาเป็นคนดีเพราะเขาพูด
เพราะจนทำให้ข้อมูลส่วนตัวของลูกสาว

อย่าไปถึงชาติหน้าเลยสงสารแตงโม อืม
เนี่ยฮะอันนี้คือคุณแม่เห็นคุณแม่โกรธมาก
ถึงได้ให้เดชาเนี่ยโทรศัพท์ไปเพื่อ

เสร็จโทรไปบอกทนายตั้มทนายตั้มบอกว่าไม่ขอโทษโทรไปบอกแม่แม่บอกอ้าวไม่ขอโทษเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเดชา ฟ้องเลย ให้ฟ้องทนายตั้มเลย ให้ฟ้องทนายตั้ม อ๋อ
แล้วเดชาทำไงพี่บอกให้ฟ้องทนายตั้มเลยเพราะมาว่าแม่อย่างนี้ไม่ได้
ต้องฟ้องไอ้ตั้มเดชาบอกผมฟ้องไม่ได้เพราะตั้มเป็นเพื่อนผม
โอ้โหเพราะฉะนั้นจับมือไปแล้ว เขาจับมือกันไปแล้วไง
เออถ้าเกิดคุณแม่จะฟ้องแม่ต้องไปหาทนายคนอื่นแต่เขาฟ้องไม่ได้
นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่พี่เดชาตัดสินออกมาจากคุณแม่ใช่อ่า
หลังจากนั้นเขาก็เลยแบบ ถอนตัวเลย เขาก็เลยถอนตัวมาจากคุณแม่ ถอนตัวดีกว่า
เขาก็บอกคุณแม่ว่า ก่อนหน้านี้ก็คือมีคิดใช่ไหมคะว่าจะถอนไม่ถอนหมายความว่า
เหมือนเหมือนพี่หนุ่มว่าวันนี้เป็นเป็นฟางเส้นสุดท้ายก่อนหน้านี้มีคิดไหมคะ
ว่าจะถอนตัว เขาคิดอยู่ตั้งสองข้อแรกไงอืมสองข้อแรกเขารู้สึกเขาเขา
บอกเขาเขาก็คิดคิดอยู่อะไรเงี้ยจนอันเนี้ยเขาก็เลยถอน ก็ทนอยู่นานเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้พี่เชาก็ดูโหนกระแสทนายเดชาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทำคดีนี้ไปให้ไปถึงอัยการก่อน ไปถึงอัยการก่อน เธอเธอนี่เธออ่านเป็นข่าวฉันฉันเล่านี่มีคนเล่านิทานที่ฉันฟังอะ ว่าเชิญเล่านิทานไป แนวเล่านิทาน มาว่ามา มด ฮะ
อันนี้คือฉันเล่านั่งคุยกับเธอเล่นเล่นเนาะในภาษาพี่น้องเนาะ เออ อ่าไม่มีใครได้ยิน อืม อ่าเล่าไปอ่า
ลองเล่าสิเอาแล้วเอออะไรกันละครั้งหนึ่งคุณต้องใช้เขา
กันละครั้งหนึ่งนะกันละครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แต่ผมบอกก่อนนะคุณผู้ชมที่ดูอยู่เป็นพยานนะถ้าสุดท้ายโดนฟ้อง
ไป นี่นิทานว่าอะไร ก็นิทานก็บอกใน
ตอนแรกก็แบบโอเคแล้วล่ะ ดีแล้ว เออคุณคุณคุณตั๊กแถลงฮะ คุณตั๊กฮะ

ก็เตรียมส่งฟ้องหกผู้ต้องหาแล้วล่ะ

เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการตอบปมมือถือ
ก็ไม่ต้องตอบแล้วมั้งปมมือถือเพราะว่าวันนี้ปมมือถือก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นยังไง
ถึงขนาดท่านบางแจ๊กก็บอกอีก๒วันท่านบางแจ๊ก
ถึงขั้นแบบว่า บาง บางบางแจ๊กเนี่ยถึง ขั้นเว้ยไปเรียกท่านทำไมเรา โอ้โหท่านบาง แจ๊กแล้ว อ่าฮะ อ๋อ
กู้มาสี่หมื่นแล้ว ถึงขั้นบอกว่าอีกสองวันนี้อืม
จะกู้มาหมดทุกอย่างแล้วใช่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปไปไปไปอะไรแล้วมั้ง
ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนใครอะไรยังไง
ซึ่งทางด้านนางสาวสุภาพรนะฮะอายการจังหวัดนทบุรีเนี่ยพร้อมองค์คณะทำงาน
เพื่อรายงานผลการพิจารณาสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโม
ซึ่งจะครบกำหนดนัดหมายวันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันพรุ่งนี้
หลังจากที่อายการจังหวัดนทบุรีเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องกลุ่มผู้ต้องหานะในสำนวนนี้
ไม่ได้ห้ามหรือปิดกั้นหลักฐานจากผู้ร้องเรียนใด ครับ
แต่เพียงในเรื่องการร้องเรียนหรือการส่งพยานหลักฐานนั้นน่ะ
ขอให้ส่งเป็นหนังสือลายลักษณอักษร
ไม่ใช่เป็นคำพูดหรืออะไรอย่างนี้ไง
เพื่ออายการเนี่ยเขาจะได้นำมาพิจารณาว่า
มันมีความเป็นไปได้ไหมอะไรยังไง
ส่วนประเด็นอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์มือถือ
ที่สังคมตอนนี้กำลังพูดถึงกันเยอะนั้นน่ะ
ถ้าเป็นของกลางในคดียาเสพติดหรืออาวุธปืน
อายการมีอำนาจให้ความเห็นขออำนาจศาล

แต่เรื่องโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิต

สามารถแยกออกได้สองกรณีคือถ้าหลักฐานชิ้นเนี้ย
ไม่มีในสำนวนการพิจารณาคดีจนเป็นเหตุ
ให้สงสัยกับหลักฐานเหล่านี้ที่มีอยู่ในคดีที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ทางอายการจังหวัดเนี่ยก็จะมีวิธีการในการทำงานว่า
ถ้ามีแล้วจะต้องทำยังไงไม่มีจะต้องทำยังไง
แต่คงไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเขาจะทำยังไงกัน
คุณอัจฉริยะถึงถามเธอไงว่าคุณอัจฉริยะจะมารับรับต่อหรือเปล่า

กูโยนมาให้กูเลย ก็หนุ่มก็หนุ่มไม่รู้แล้วใครจะรู้วะ

พี่หนุ่มต้องเรื่องนี้ต้องถามพี่หนุ่มแล้วอะ
เพราะว่าเอาตรงนะมันก็เสี่ยงนะว่าจะถูกถอดหรือหยุดเมื่อไหร่

คือวันนี้ตอนเช้าเนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการเดินทางไปที่อายการสูงสุดนะฮะ
ไปยื่นหนังสือนะครับกับทางท่านอายการสูงสุด
โดยผ่านทางท่านประยุทธ์เพชรคุณนะครับ

ก็ได้มีการมารับเนี่ยนะฮะท่านสิงห์ชัยนะฮะ

ในนี้เนี่ยกำหนดไว้ทั้งหมดในแปดข้อด้วยกันนะฮะ
ที่ต้องการที่จะมีอยากให้ทางอายการสูงสุดเนี่ย
ได้มีการส่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปที่อายการนนทบุรี ครับ
ข้อนี้เนี่ยนะครับเอาที่ผมจำคร่าวได้กันแล้วกันนะ

ก็คืออ่านี่นะมาแล้ว
น้ำเฉียบมากเลย เออน้ำอันนี้น้ำทำดีมากนะลูกนะ
สอบปากคำคุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะที่ระบุข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า

นะสอบปากคำพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยประเด็นเรื่องของบาดแผลที่ต้นขาขวา
สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญด้านเรือที่ระบุว่าการตกท้ายเรือเป็นไปไม่ได้
เรือ เอ็น บี ซี ว่าหลังนำเรือมาเก็บมีการนำเรือออกไปใช้งานอีกหรือไม่
เรื่องเซิร์ฟเวอร์ภาพวงจรปิดในอู่เรือจริงหรือไม่จริง
เสียหรือจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะฮะให้หน่วยงานพิสูจน์หลักฐานกลาง
หรือพิสูจน์หลักฐานของกระทรวงยุติธรรมตรวจพิสูจน์เรือลำเกิดเหตุใหม่
หาคราบเลือดขอไม่ให้ทางภาคหนึ่งเป็นการตรวจสอบ
จากเสื้อผ้าของคนบนเรือในวันที่เกิดเหตุเพราะตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้มีการตรวจ
แล้วก็สุดท้ายตรวจสอบเรื่องอาวุธมีดใครเป็นคนพกไว้ตอนที่อยู่บนเรือ
นี่คือทั้งหมดแปดข้อที่คุณอัจฉริยะเนี่ยนะฮะได้มีการยื่นหนังสือไปให้กับทางอายการสูงสุด
แล้วหลังจากเนี้ยก็คือต้องดูกันต่อไปว่าทางอัยการสูงสุดเนี่ยจะยื่นเรื่องไปกับทางฝั่งของอัยการนนทบุรีหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่ามีข่าวออกมาแล้วว่า ทางอัยการนนทบุรีสั่งฟ้องทั้งห้าคนแล้ว อือฮึ
ใช่ ฟ้องแล้ว อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าเตรียมส่งฟ้องผู้ต้องหาแล้วไงเธอ

ก็คืออายการนทบุรีเขาสั่งฟ้องแล้ว
เพราะว่ายังไงก็ทำไม่ทันอยู่แล้วนึกออกปะคือเขาส่งฟ้องไปหมดแล้ว
เขามีเขามีทุกอย่างหมดแล้ว แต่แต่จริงจริงในมุมหนึ่งเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าถ้าทำไปมันจะได้สิ้นสงสัยไอ้ข้ออื่นผมไม่รู้หรอก
แต่ว่าทีนี้ไอ้เรื่องข้อของประเด็นของบนเรือถ้าเกิดว่าอยากจะตรวจสอบ
ก็ตรวจสอบไปจะได้สิ้นสงสัยกันไปเลย จบจบไปตรงนี้ ถูก
มันจะทันหรือเปล่าสามเดือนแล้วเธอ มันมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันยังจะมีอยู่ไหมฝนตกขนาดนี้อ้าว ฮะ มีนะน่าจะน่าจะได้นะ อะแต่
แต่ว่าถ้าพี่อัดเขาทำมีหลักฐานใหม่เขาก็สามารถส่งไปที่อายการเพิ่มเติมได้
อืมแต่ที่แน่แน่ผมบอกเลยจับตาดูวินาทีวันนี้เป็นต้นไปแล้วจำคำพูดผมเอาไว้เลยนะ
ว่า ยังต้องจับตา พอไม่ต้องซูมหรอกมันเป็นเป็นเหมือนกับละครฉากอย่างนี้ แล้ว
ดอลลี่มาดอลลี่ซูมมาอ่าฮะมาแล้ว จำคำพูดผมไว้ให้ดีนะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
หลังจากที่อัยการนนทบุรีสั่งฟ้องห้าคนบนเรือแล้วเนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเริ่มมีการไล่เช็คบินครั้งใหญ่
ห้าคนบนเรือเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องไล่ฟ้อง คนที่ไปทำให้เขาเสียหาย ใช่ไหม จะบอก
เขาต้องใช้คำว่าคนที่ไปกล่าวหาเขาอะ จะมีใครบ้างไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าห้าคนนี้เอาแน่
ฉันเชื่อเพราะอะไรรู้ไหมกติกเห็นไหมตอนนี้ มามันเสี้ย เพราะกติกเป็นคน วันนั้นเป็นพูดเลย อ่าฮะ
คำว่าจ่อ คำว่าจ่อเนี่ยผมเชื่อว่าเขารอให้อัยการฟ้องก่อน มันใครเสียมันมามันเสียกลับเลย อ่า
ถามว่าทำไมถึงรอให้อายการฟ้องเพราะอายการฟ้องนั่นคือ
มันจบเรื่องของตำรวจทันทีไงเพราะตำรวจส่งเรื่องทั้งหมดให้กับอายการ
อายการดูแล้วส่งกลับมา สองสามรอบเพื่อ ให้ตำรวจเนี่ยไปหาหลักฐานเพิ่ม อืมอ่า ครับ
แล้วก็เข้ามาในสำนวนใหม่แล้วก็ส่งให้อัยการใหม่ อืม
จนกระทั่งอายการสั่งฟ้องพอสั่งฟ้องปุ๊บเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ
ต้องถูกส่งไปที่ชั้นศาล รับแล้วไง อายการรับแล้ว
จบแล้วส่งไปที่ชั้นศาล จบเลยนะ หลังจากเนี้ย อ่าฮะ ใช่
ถ้าเกิดว่ามีคนไปบอกเขาเป็นคนฆ่าเป็นคนฆาตกรรม
ซึ่งไม่ตรงกับที่อัยการสั่งฟ้องอะ อือฮึ
คำว่าที่กระติกเขาไม่ออกรายการโหนกระแสแล้วก็บอกว่าจ่อ อืม
จ่อที่จะฟ้องเนี่ยผมว่าเรื่องราวเหล่านี้
แล้วอีกสี่คนที่ไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย
อีกสี่คนคือแซนจ๊อปปอ แล้วก็ โรเบิร์ต อือฮึ โรเบิร์ต โรเบิร์ต

ในความรู้สึกของพี่หนุ่มเชื่อแบบนั้นว่าจะต้องเกิดแบบนี้ มันต้อง
ทีนี้ก็ต้องกลับไปดูแล้วว่าในมุมของทางคุณอัจฉริยะเนี่ย
วันนี้พอได้แม่เนี่ยไปอยู่กับเขากับทางสสเต้แล้วเนี่ย
เกมจะพลิกยังไง อ่า เขาจะหาข้อมูลที่เพิ่มขึ้น แน่นขนาดไหน
เกมจะพลิกยังไงเขาบอกว่าจะมีการไปฟ้องเอง
คือ เมื่อกี้นี้บอกนะเขาจะไปฟ้องเอง
แต่มันต้องไปดูบริบทของข้อกฎหมายก่อนว่า ไปฟ้องได้ไหม ว่าทำได้ไหม
แต่ตอนนี้คือคุณนายแม่แต่งตั้งให้เป็นทนายแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีการพูดคุณทนายตั้มกับทนายเดชาเขาเลยบอกเฮ้ย คนที่ร่วมมือกับบังแจ๊กจริงๆอะก็คือคุณอัจฉริยะ
แต่คุณอาชญาก็ออกมาบอกแล้วเขาไม่เขาไม่ไม่คิดที่จะร่วมมือกับบาง เขาบอกว่าไอ้การปล่อย
เขาบอกเขาเขามั่นใจฮะ ก็ไม่รู้เขาบอกว่า เขาเขาได้คุยกันเหรอ
อืมทั้งหมดทั้งมวลในการที่ส่งโทรส่ง
ส่งโทรศัพท์เนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังอ่า
ไม่ใช่เราเราเล่าตาม ข่าวนะฮะก็คือเนี่ยก็คือเนี่ยหนึ่งในนั้นคือคุณอัจฉริยะเป็นคนประสาน ถูกต้องไหมครับ คุณอัจฉริยะเขาพูดมาชัดเจนว่า เขาไม่เคยร่วมมือกับบังแจ๊ก แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยให้ค่าบังแจ๊ก เพราะบังแจ๊กเป็นสิบแปดมงกุฎ ยอมรับว่าบังแจ๊กเคย เขาบอก เป็นยูทูบเบอร์ดัง ใช่ครับอือฮึ อืม อ่า ครับ
เชื่อไหมถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของแม่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ๊กอะคุณจำได้ไหม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีใครรู้มันเกิดอะไรขึ้นถูกป่ะก็มีแค่การคาดการณ์ต่างนานาว่าเอ๊ะหรือมันจะอย่างนั้นหรือมันจะอย่างนี้ถูกไหม
คือไอ้เจี๊ยบเนี่ยก็มีการบรรยายเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย

ชี้เป็นข้อแล้วใช้คำว่าบังแจ๊กเลย

บังแจ๊กทำอย่างนี้บังแจ๊กทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

รู้ต้องมีถึงการเหมือนกับประมาณว่าแบบอะไรนะ
เหมือนแบบเอ่อเหมือนเหมือนเหมือน

คุณหาตีนให้ผมอีกแล้วนะครับ คนละ

เจี๊ยบเนี่ยเขาฟันทงไว้ก่อนที่
จะรู้ว่าแม่ส่งโทรศัพท์ให้บางแจ๊กกับพี่หนุ่ม

ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนักเสพข่าวหรือพูดง่าย

คนเสพข่าวเขาฉลาดแล้วรบกวนที่พี่สื่อฉลาดด้วย
อุ้ย เพจนี้ของใคร ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเอา เธอไงตื่นเต้นตกใจ

ไม่เกี่ยวพี่หนุ่ม ใครโพสต์โมจริงเหรอเนี่ยต้องติดตามกันต่อไป
โถอิดออดมึงรู้ก็มึงก็รู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าสื่อที่ดีควรจะต้องให้ความรู้คนให้ข้อมูลคน
บอกไปเลยว่าเพจเมรอนอะไรนั่น

มันทำไอ้เพื่อนรัก
สตส้นอะไรนั่นน่ะ
มันทั้งนั้นโพสต์มาจากอเมริกา

ยังไม่พูดก็โอเคแต่ถ้ามีหลักฐานแล้ว
ว่าเป็นคนเอามือถือให้บังจะได้ตังค์หรือไม่ได้สื่อต้องด่า คนรักแตงโมต้องด่าคนนี้ด้วยเลิกเกรงใจได้แล้วหลายงานแล้วถ้ามีช่องทางทางกฎหมายที่จะเล่นงานคนคนนี้
ควรเล่นได้แล้วแต่เชื่อกูไหม

ตอนเช้าเมื่อวาน ตอนบ่ายเนี่ยบ่ายสามเนี่ย เดชาแถลงเลย
แม่มาเลย เออเขาถึงได้บอกไงว่าหรือบังแจ๊กก็คืออีเจี๊ยบ
บังแจ๊กเนี่ย อีเจี๊ยบเนี่ยอาจจะเป็นบังแจ๊กก็ได้ บังแจ๊ก นี่ก็ฉีกไปนู่นอีกแล้ว
บังแจ๊กเนี่ยอาจจะขับเพจของอีเจี๊ยบอยู่แล้วจริงไม่ได้ชื่อบังแจ๊ก
ชื่อบางเจี๊ยบ อ๋อบางเจี๊ยบ บางเจี๊ยบเรียบด่วน มันชื่อบางเจี๊ยบ
เป็นคนรีไลท์ภาษาไทยให้ด้วย เพราะเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยเขาบอกเลย
บางแจ๊กมันปลอมชื่อมันเปลี่ยนชื่อหมดเลยนะ แล้วมันอยู่อิลลินอยนะ เออ อ่าฮะ อืม
ขับแท็กซี่ ขับแท็กซี่อยู่ น้อย อ้าวจริงเหรอ อ๋อเหรอ อาชีพอะ ขับแท็กซี่
อาชีพบางแจ๊กอะนะ อ่านี่อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเขาพงลงในโพสต์นะ
ผมไม่อ่านอ่าฮะแต่ผมยังเชื่อมันคือบังเจี๊ยบอ่า
แล้วบางเจี๊ยบนี่คือเป็นเป็นหนึ่งในทีมงานที่คอยพิมพ์ให้บางแจ๊กหรือเปล่า
ไม่แน่ เพราะทำไมบางแจ็คมันถึงพิมพ์ไทยมาได้ อ๋อสละสลวย
แล้วมีเว้นวักด้วย อ่าถูกต้องเว้นวักถูกต้องด้วย คนบอกว่าตกลงหนูได้เล่า
สรุปเราจะต้องติดตามเรื่องแตงโมกันต่ออีกกี่เดือน โอ้โหยาวยาวหมด
บอกเลยเรื่องนี้ไม่จบง่ายง่าย ไม่จบนะ หมายถึงก็ต้องอ่านกันอย่างเงี้เหรอ
เพราะมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาตลอดเนี่ย วันนี้นะรอดูสองประเด็นนี้นะ
เชื่อผมนะลองดูนะประเด็นแรกนะ การกลับมาเอาคืนของห้าคนนั้น
ที่อยู่บนเรือการกลับมาเอาคืนหลังจากที่มีการอายการอนนทบุรีฝั่งสั่งฟ้องนะ
อ่าฮะ ครับ สองเรื่องนี้ ตามสองเรื่องนี้ส่วนเดชา
จุ๊กรูห้อยแล้ว ถ้าจุ๊กรูคือนกเขา ไปแล้ว เรียบร้อย
ตอนนี้คือนกเขาไม่ขันแล้ว กรู กรู จุกหาย เขาว่าจุกหาย หัว อ่า แต่ไปกูวู้แล้วกูวู้ จุกหายแล้ว หัวห้อยด้วยหัวห้อยด้วยหัวห้อยด้วย ไปแล้ว สรุปแม่มดยังจะเล่า

พี่หนุ่มพี่อัดเขาไม่ได้เป็นทนายแต่ว่าเขามีทีมใช่ไหมพี่
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาไม่ได้เป็นทนาย

ก็คือเมียเขาจะแนะนู่นแนะนำแนะอะไรอย่างนี้

เป็นไขมันอุดตันครับ อ๋อเออผมเคยถามคุณแล้วนี่ว่ะ

ใช่รวมถึงพี่ป๋องด้วยส่งข้อความมาว่า

ป๋องอย่าแอปป๋องอะนั่นก็แอปอุ้ยอีกแล้ว
กูเจอกันตลอดป๋องอุ้ย
กูละงงโลกนี้อยู่ยาก
ไม่แต่ว่าอัดเนี่ยเขาเขาก็จะมีทีมทนายของเขา
เขาจะเข้ามาดูแลแต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางสสเต้

ในการร่วมกันทำโดยที่แบบมีแม่เนี่ยเป็นตัวประสาน

ครับ ก็อย่างที่บอกอะคอยดูสองข้อนี้
จำคำผมไว้เลยหนึ่งการกลับมาเอาคืนของห้าคนบน
เรือ แต่เขาใช้คำว่าเอาคืนได้หรือเปล่ามันก็ดูโหดร้ายไปนะก็อาจจะ อืม
เป็นการที่แบบใครไปทำอะไรเขาไว้คือใครไปใส่ความอะไรเขาไว้
จะใช้คำว่าใส่ความก็ไม่ได้ต้องสุดท้ายมันก็ต้องอยู่บนชั้นศาล
ก่อนเขาอาจจะปกป้องสิทธิของเขาน่ะ ปกป้องสิทธิไหม ก็เรื่องเขาก็ติดตามกันต่อไป
แล้วกันเราก็ต้องติดตาม เอาสองข้อนี้เอาเอานี่แหละ
การกลับมาเอาคืนของห้าคนนี้ นะฮะกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ ครับ
พลิกเกมของทางฝั่งของสสเต้กับทางอัจฉริยะ ว่าจะพลิกเกมนี้ ครับ
ยังไง ตามสองเรื่องนี้ผมบอกเลยแต่สำหรับจุ๊กรู รู้ หัวห้อย
แต่สอเต้เขาไม่ได้งอนอะไรพี่ใช่ไหมเขาคุยกับพี่ได้ใช่ไหม
พี่คุยคุยผมก็ไม่ได้งอนไม่ได้โกรธอะไรกัน เออ มา อืม นะฮะ
โอเคเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ บังเจี๊ยบนะ
เอาละเปลี่ยนเรื่องกันบ้างเนาะ ชาเย็นงวงช้างได้ดูกันบ้างไหม ครับผม
ที่ดูสิมดใส่ไปปุ๊บมีออกมายาวๆฟ้าบดึงถุงเงานี่
จากกรณีที่เพจซาดีนชานมเหนียวสาขาแยกลำไปจังหวัดสงขลาเนี่ย
ความว่าหัวเราะบ้างชีวิตจะได้มีสีสันเออหนุ่มอ่านไว้บ้างนะ

หัวเราะบ้างชีวิตจะได้มีสีสันอย่าจ้องนานภูมิต้านทานไม่ค่อยมี
อย่าเครียดไปเลยหัวเราะบ้างชีวิตจะได้มีสีสัน
ถุงนี้ฮิ้วไปไหนใครก็มอง

แต่ก็มองเออถ้าสมมุติฉันกินสมมุติฉันซื้อมาแล้ว
ฉันดูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเธอ ยังไงคนก็
มองมองดูดดูดดูดไปอย่างเงี้ย ถูกแต่มดต้องดูดให้ถูกทางนะฮะ
บางทีนะครับผมต้องดูดด้านบน ต้องยกขึ้นเราถึงดูดได้ด้วยนะ ไม่ใช่ ล่ะ โอ้ไม่ใช่เขาหลอดปากไว้หมด
เอาหลอดเจาะตัวข้างบนสิเขาให้มีหลอด ถูกเขาหลอดเจาะข้างบน

วันนี้ทางเจ้าของเขาก็บอกอย่างนี้ฮะ
เอาไอเดียมาจากการนั่งดูคลิปของต่างประเทศ
ซึ่งตนไม่ได้ห่วงไอเดียนะเรื่องถุงนี้
หากร้านไหนเอาไปใช้ก็ทำได้เลย
แล้วขอให้ขายดีกำไรเหมือนตนกับตนบ้างนะครับ

เพจซาดีนชานมนมเหนียวเนี่ย
สาขาแยกลำไพรเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า

ให้ความสนใจและสนับสนุนมาครับ
นะครับตอนนี้ก็เลิกผลิตถุงแบบนี้แล้ว

บอกว่าพูดเหมือนอยากให้ห้าคนนั้นฟ้องกลับย้ำอยู่นั่นแหละ
กระตุ้นให้สังคมปั่นป่วนแค่นี้ก็ปั่นป่วนไม่พอเหรอ
ควรพูดเหรอประเด็นนี้ชอบเสี้ยมให้คนตีกัน
เราแค่วิเคราะห์กันว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง
ถูกไหมฮะแล้วสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยคุณอัจฉริยะเป็นคนคุยกับผมเองด้วย
คือน้องต้องต้องติดตามข่าวแล้วฟังคุณอัดพูดด้วยเหมือนกัน
แต่คุณอัดก็บอกว่าเขาขี่หลังเสือแล้วเขาก็ลงไม่ได้เขาก็ต้องสู้จนสุดที่สุดเหมือนกัน

คือมันมีสองเรื่องนี้คือการพลิกเกมว่าจะต้องทำยังไงกันต่อไป
คือการที่เรารู้เอาไว้ก่อนมันอาจจะเป็นทางป้องกันก็ได้
น้องอย่าคิดว่าการที่พี่พูดกันหรือวิเคราะห์กันเนี่ย มันจะเป็นทางที่เสียไปซะหมดอ่าฮะ
บางครั้งสิ่งที่พูดออกไปมันเป็นการเตือนว่าเฮ้ยคุณจะต้องเตรียมตัวยังไง
ถ้ามันมาแบบนี้คุณจะได้เอาสู้ไม้ไหน
นะจะได้เออร่มกลางว่าเออยังไงแต่ไม่ใช่
เตือนกันเลยแล้วอยู่ดีปุ๊บมาตุ้มตุ้มตุ้มเปียกอย่างเงี้ยทำไงคุณรับผิดชอบเขาได้ไหม อ่าทำความเข้าใจใหม่นะฮะอย่าคิดว่า อ่าฮะ
การที่เราพูดไปเนี่ยเป็นการชี้นำสังคมทำให้แบบมันปั่นป่วนไม่ใช่ เราแค่วิเคราะห์กันว่าหลังจากวินาทีเนี้ย มันจะเกิด อะไรขึ้น แล้วต่างฝ่ายต่างต้องทำงานกันต่อไป เท่านั้นเอง เออ อืม จะต้องทำไงต่ออ่า ครับผม เหมือนตากผ้าฝนจะตกเก็บผ้าทัน
แล้วพี่จะบอกให้ต่อให้เราจะพูดยังไงก็ตามแต่
เขาคิดเป็น อืม นะครับโอเค อืม อยู่ที่เขาแล้ว

พี่บอกให้ พี่อยากรู้ตอนนี้

นับถือ เจี๊ยบบอกว่าเขาไม่น่านับถือพี่เลย ทำไมอะ
อ๋อใช่ใช่เขาเขียนว่าเขาด่าผมกลับมาแล้ว

บังพี่ขอโทษแล้วกันนะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
แมทจากเคที่ดอร์ มาถึงเรื่องราวของน้อง

อภิษฎาบ้างนะครับเตรียมสละโสดครับสวมแหวนเพชร
เม็ดโตนะครับเปิดตัวแฟนหนุ่มสุดหล่อด้วยนะครับทำเอา
ฮือฮากันสนั่นอินสตราแกรมนะครับเมื่อวุ้นเส้นครับนะฮะได้โพสต์
ภาพรวมกลุ่มกับน้องไอซ์พิสดาครับแล้วก็คาริสาสปี
นะครับผมแต่ว่าดูจะดึงดูดสายตาสุดสุดเนี่ย
คงหนีไม่พ้นแหวนเพชรเม็ดโตที่มือของน้องไอซ์นั่นเอง
นะครับที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายของ
สาวไอซ์งานนี้เนี่ยทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่เข้ามา
แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากและเมื่อเข้าไปส่อง
ในสตอรี่นะครับก็พบว่าคลิปที่วุ้นเส้นถ่ายนั้น
เนี่ยคือคลิปที่สาวไอซ์นั่งข้างแฟนหนุ่มของวุ้นเส้นอืม
พร้อมทั้งแซวกันขำว่าเปิดตัวแฟนใหม่แล้วจ้า
อ่า ถูกอุ้ยดูดิ นี่ หล่อหล่อ ไหน โหหล่อนะ
อย่าไปออกเยอะแฟนพี่ไม่ค่อยขึ้นกล้องก่อนนี่
แบบนี้ไม่ขึ้นกล้องนะตัวจริงหล่อกว่านี้อีกนะแม่

ก็เป็นนักธุรกิจนะคะทำเกี่ยวกับพวก

ส่วนแฟนคุณไอซ์เนี่ยแต่แต่ผู้ชายให้จริงแหวนอะ

เขาบอกว่าผู้ชายน่ะให้แล้วบอกว่าห้ามถอดนะถ้าถอดแล้วงอน
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่าแหวนมันก็ไม่ได้ได้วงแรก

แต่เมนนี้ใหญ่มากไม่ใหญ่คือใหญ่อะ

นี่คนนี้น่าจะแต่งแล้วล่ะ

แต่ก็มีคนซื้อให้มันปกติอยู่แล้วป่ะ

ไหนที่ไม่ให้ภาพที่ยังไม่ใช้

ตอนนี้คนอยากเจอเห็นหน้าน้ำเยอะมากเลยนะ
ทุกวันนี้น้ำอยู่ข้างในนี่คือหลอนนะฮะ

แล้วก็จับได้ว่าแฟนแบบมีแบบมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนางคิดอะไรไม่ออกนางก็เลยเอาต้ม
ต้มส้มอะ ต้มส้มแบบตีนไก่อะ จะเอาไปให้แฟน สาด
หนูทำแบบนั้นทำไมหนูคิดว่าเนี่ยน่าจะเสร็จเผ็ดแสบร้อยที่สุดแต่โดนรถนะผู้ชายไม่โดนสาดกับรถเลย เอาต้ม แล้วตอนนี้
ไม่โดนเขาไง โดนรถ ถูก ไม่โดนไง รถแสบไง

ผมไม่ได้มาวันจันทร์ผมถ่ายสามแซ่บ
เอ้า มดอยู่เมืองกาญ คุณทำอะไร โอเคฮะ มาป่ะเนี่ย

ลาว แล้วในรายการอะไร ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนี่คุณก็ทิ้งงานได้ไง ไม่ต้องยุ่ง โอ้โหมึงสั่งสอนตัวเองก่อนนะหนุ่มนะผี กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาทิตย์หน้าพี่เชาวมีลุ้นแล้ว สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม